คือต้องขอโทษนะคะที่อาจจะไม่ได้มาอธิบายอะไรหมด
เพราะว่าตัวพี่ตัวเองก็ คิดว่าอยากที่จะดูแลสุขภาพของตัว
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองก็เลยไม่ได้เปิดเผยหรือไม่ได้บอกใคร
ก็คือหลายๆคนคงทราบแล้วอาการก็มาจากตอนที่เขาเจ็บหลังครั้งแรกใช่ไหมคะ
เมื่อเมื่อตรวจเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีกระดูกที่ข้อที่สามทางด้านทางด้านกระดูกสันหลังนะคะยุบลงไป

พูดดัง ลงยังไงคะ อะโอเคค่ะขอขออภัยค่ะเสียงเสียงอาจจะหายวันนี้เสียงก็แหบและใหญ่อยู่แล้วแล้วแล้วแล้ว เอ่อต้องขออภัยนะคะคืออย่างที่บอก ๆพูดดังๆพูดดังๆ

จากการที่ ปวดหลังเมื่อปวดหลังแล้วเนี่ยก็ค้นพบว่ากระดูกข้อที่สามเนี่ยยุบลงยุบลงจะผ่าตัดไหมก็เกือบจะผ่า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

ว่าใช้ได้ค่ะพี่ตัวสามารถออกไปทำงานต่อได้
ช่วงเดือนประมาณกุมภาพันธ์ไป
ไปไปไปกำกับละครที่ที่ทำค้างอยู่ได้
แล้วก็เริ่มเปิดละครเรื่องใหม่
คือเป็นผู้กำกับอย่างเดียวได้ด้วย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกปวดปวด

ก็เลยต้องกลับไปหาคุณหมอ

เพราะว่ามันมีเรื่องของกระดูกกระดูกทรุดเพิ่ม ก็ทำก
ทำให้เขารู้สึกว่าทานอาหารแล้วมันก็พออืดพออม

ประกอบกับเช็คร่างกายมาแคลเซียมก็สูง
เมื่อแคลเซียมสูงเนี่ยมันก็จะไปทำลายระบบความคิดระบบ

ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะจากที่แบบ เอ่อเข้าไปรักษาครั้งแรกที่เดือนตุลาคมที่เป็นข่าวนะคะ
เริ่มปวดสะบักมากขึ้น เริ่มปวดเริ่ม เริ่มที่จะต้องไปฉายแสงมากขึ้น
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็เจอเจอกับวิกฤตโควิดพอดี
เราก็ไม่ได้แบบดูแลตัวเองกันดีกว่าก็ไม่ได้บอกใครมาก
เพื่อนฝูงที่เจอเจอก็ไม่ได้บอก อาจจะมีคนทักว่า เอ้ยตัวทำไมผอมลง
แต่พี่ตัวเขาก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรพี่คิดว่าทุกคนเองก็ก็ก็เจอภาวะความเครียดในเรื่องโควิด
ก็คิดว่าสุขภาพเขาเราดูแลกันดีกว่า
นะ ที่เข้าโรงพยาบาลเพราะ อย่างที่บอกทานไม่ได้น้ำหนักเริ่มลด
แคลเซียมสูงทำให้ เราเรามีความรู้สึกว่าพี่ตัวตื่นมาเขาจะพูด
เขาจะพูดบางอย่าง เช่นว่า เอ่อ กองถ่ายมาพร้อมหรือยัง
จะเริ่มถ่ายหรือยัง เอ่อเครนอยู่ไหนวันนี้ใช้เครนไหม
แล้ววันนี้กี่คัดกล้องกี่ตัวคือเขาเริ่มเหมือนกับเฮ้ย
รู้สึกคิดถึงงานแล้วก็ถามพี่ตัวนี่อยู่ที่บ้านนะ
แล้วพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หมอขอให้พัก
เดือนหกเดือนแล้วเดี๋ยวจะทำงานได้ เขาก็รู้สึกว่า เขาต้องออก
ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่ปุ้ยก็รู้สึกว่าทานอาหารไม่ได้
ก็ต้องปรึกษาหมอคุณหมอบอกว่างั้นมาที่โรงพยาบาลดีกว่า
โรงพยาบาลเมื่อ พุธที่แล้วค่ะ

อาการตอนนั้นก็หมอก็เอ็กซเรย์
ปอด แล้วก็เลยบอกว่าจากที่ติดเชื้อปอดนิดเดียว
เพื่อที่จะหมอบอกว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนยาตัวใหม่เชื่อแน่ว่า น่าจะดี

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเชื้อมันมาที่ปอดค่อนข้างจะเยอะจากกระดูก

ไงบ้างคะก่อนก่อนก่อนที่พี่ตัวจะเสียพี่มีความ
รู้สึกอะไรดี พี่ก็
มันก็ก็เร็ว
นะคะ ก็เลยคือคิดว่า

แข็งแรงขึ้นเพื่อ เพื่อที่จะเตรียม
พร้อม เอ่อเช็คร่างกาย ต่อไปสำหรับการเปลี่ยนยา ไม่ได้คิดไม่ได้

จะมีการพูดช้าลงอาจจะเนื่องจากว่
อย่างที่บอกว่าแคลเซียมสูง ก็ระบบความคิดอาจจะช้าลง แต่เขายังพูดพูดได้
ก็พอเจอคุณหมอก็ยังบอกเลยว่าอยากกลับไปเหมือนเดิม จนกระทั่ง
มีความรู้สึกว่า เออคุณคุณหมอเริ่มมาบอกว่าพี่เปิ้ลพี่ตัวอยากเจอใครเป็นพิเศษไหมเราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยเหรอ หรือว่า
ซึ่งเรารู้ตอนนั้น เรารู้ตอน นั้น เรารู้ตอนนั้นเลย จริงไม่มีใคร แทบจะ ไม่มีใครรู้เลย
รู้ว่าเข้าโรงพยาบาล ล้ม แล้วก็เข้าไป
ได้คุยกันก่อนหน้าช่วงนั้นน่ะคุยกับตัว
ตัวบอกว่าคุยกันเป็นชั่วโมงเลยก็เป็นไม่มีไรไปนี่สิบวัน
ไฟฉายแสงเป็นระบบใหม่อะไรไม่รู้อธิบายเราก็ไม่เข้าใจ
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอีกสิบวันเจอกัน
อันนั้นคือเมื่อสักเดือนที่แล้วตอนที่เข้าโรงพยาบาล
แล้วก็มารู้อีกทีก็เริ่มที่เปิ้ลบอกว่า
เริ่มเอ๊ะกินไม่ค่อยได้หรืออะไรเนี่ยก็ยังยังไม่มีใครบอก
คือตัวเนี่ยไม่บอกใครเลย ไม่บอกใครเลย
จากที่เพื่อนๆบอกว่าตัวเนี่ย เป็นคนแบบเนี้ย
ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนหรืออะไรเราก็รู้กันอยู่
เขาก็เงียบๆแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ญาติพี่น้องไม่มีใครรู้เลย รู้อยู่สองคน
ไม่บอกลูกด้วยกลัวลูกเป็นห่วง ใช่ไหมตอนหลังลูกรู้
นี่คือความเขาเข้มแข็งแล้วก็อดทนที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
แล้วก็เดี๋ยวพอดีขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เราก็มารู้ตอนนั้นอย่างที่ว่า แล้วก็ ก็ก็เลยมา
แล้วก็ได้ได้ได้พูดคุยกันอยู่สักช่วงหนึ่ง
ก็อาการก็โอเคถึงแม้ว่าจะพูดช้าลง
แต่ว่ารับรู้ได้ทุกอย่างได้ยินแล้วก็ใช้ยักคิ้วเอา
ยักคิ้วกับยกมือได้ยกมือได้ยกมือได้
ก็ได้คุยกันอีกรอบใหญ่เพิ่งค่อนวันสองวันช่วงหลังนี้
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งช่วงสุดท้ายที่ตัวจะไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องซึ่ง
จริงๆแล้วเป็นเรื่องดีมากนะสำหรับโดยส่วนตัว
เพราะว่าก็เคยเห็นคนที่จะจากลาพวกเราไปกันพอสมควรเนี่ย
ก็มีอาการต่างๆนานาหรือว่าใช้เวลาเยอะ
อาจจะก็แล้วแต่นะบางคน
แต่ตัวเนี่ย นอนนิ่งๆเหมือนเหมือนเหมือนหลับไปเฉยๆ
เราก็ได้คุยว่าเออตัวก็ก็หลับไปก็ได้นะ
ถ้ามันเหนื่อยก็หลับไปไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วก็ ในพิจารณานั้นเออ หลับไปแล้วก็มันเดี๋ยวมันก็เหมือนตื่นอะ
ไปตื่นที่ไหนก็ไม่รู้ตื่นเมื่อไหร่ก็ช่างมัน
ตอนนี้สบายใจนะลูกเมียอยู่ทุกคนอยู่
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาอยู่กันหมด ทุกคนเนี่ยสบายมาส่งเหมือนไปเที่ยวอะ
เราคุยกับตัวอย่างนี้นะเหมือนไปเที่ยวเหมือนไปต่างประเทศเหมือนอะไรเนี่ย
กำลังจะขึ้นเครื่องทุกคนมาส่งสนามบินนะทุกคนก็เดี๋ยวก็เจอกันไม่มีอะไร
ใช่ไหมแล้วทุกคนก็ไม่มีใครต้องห่วง ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็ดีที่ให้ตัวดูแล้วทุกคนก็ทำได้ดีมากทั้งลูกทั้งเปิ้ล แล้วสุดท้ายก็ตัวก็ ค่อยๆไป
ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าเขาเขาเขาพยายามพยายามสู้สู้ด้วย heart rate เนี่ย
นิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยขยับนิดหน่อยตลอดเวลาแล้วคงที่มากคงที่มาก
สองสามวันสุดท้ายเนี่ยนะจนกระทั่งถึงบ่ายๆด้วยซ้ำไป โอ้หกโมงเนี่ย
เริ่มประมาณหลังจากทุกคนมากันครบถ้วนแล้วที่เขาปรารถนาจะเจอหรือว่าอะไรเงี้ยนะที่มันลงตัวแล้วก็
อยู่ในความสงบกันหมดทั้งทั้งคนอื่นและตัวตัวเองเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งนะทุ่มกว่าๆเนี่ย มันค่อยๆลง
ลงแล้วก็เราก็คุยกันไปเรื่อยๆก็ตัวบอกตัวหลับนะเออสบายอะ อ่าหลังจากสู้มาเยอะแล้วอาจจะสู้ก็ก็สู้แต่จะพักก็พักก่อนหน้าพูดประมาณนี้
พักเมื่อไหร่ อยากนอนเมื่อไหร่ตัดสินใจเองเลยนะตัวนะเออนะแล้วเขาก็ค่อยๆลงมาลงมาแล้วก็ลงไปคือมันไม่มีลงแล้วขึ้นมันไม่มีเหมือนการที่จะยื้ออีกไม่มีเหมือนกับว่าที่ผ่านมานี่พยายามจะสู้สู้สุดท้ายอาจจะแบบเอาละไปดีกว่าแล้วก็สบายสบายครบถ้วนแล้วก็ลงไป ลงไปแบบ คือ สงบจนไม่รู้จะว่ายังไงอะคือพาพวกเราสงบไปด้วยอะ
พาทุกคนสงบไปด้วยนะ และเรื่องนี้ก็ตรงกับที่เพื่อนๆตัวบอกว่าเขาเป็นคนอย่างนี้แหละที่จะไม่อยากให้ใครเดือดร้อน มีเรื่องน่าขำเล่นคุยเล่นๆเข้ากับสถานการณ์ ไม่ให้ใครเดือดร้อนไม่อยู่โรงพยาบาลหกวัน ทุกอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ แม้กระทั่งตอนจากไปเนี่ย ยังทันให้ พี่น้องญาติทั้งหลายกลับทันเคอร์ฟิวอีก
พี่เอกครับพี่ มีสั่ง เสียอะไรไว้บ้างไหมฮะแต่ที่ไม่ได้พูดคุยกัน สั่งอะไรไว้ไหม อ่า

มีหรือเปล่าอ่า ก็ก็ก็มีค่ะก็คุยกันเรื่อยๆจริงๆพี่ตัวเขา ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเขาก็จะคุยกันเรื่อยๆว่า เอ่อ คุยเรื่อง
ละครหรือยังตกลงหมอให้พัก

คือเขาเขาจะเป็นห่วงเรื่องงานเยอะ โดยเฉพาะงานของเขา
อย่างเวลาที่เราบอกว่าเอ่อเดี๋ยวอาจจะลองดูซิว่าใครจะมาช่วยพี่ตัวกำกับแทนบ้าง
เพราะอย่างงานละครที่พี่ตัวทำค้างอยู่ของ พี พี ที วี ก็เหลืออีกไม่กี่คิว
เขาก็บอกว่าไม่ได้ก็ถามว่าเอาทำไม
ไม่ได้เพราะมันเป็นงานที่เขากำกับมาตั้งแต่แรกเขาก็ต้องทำให้จบสิ
เขาก็เขาก็ยังมีเหตุผลอะไรของเขาก็มีเรื่องงาน
แล้วก็มีเรื่องน้องหนุนน้องหนังหนุนจบแล้วใช่ไหม
อุ๋มวางแผนชีวิตยังไง หนังวางแผนชีวิตยังไง
เอ่อเปิ้ลต้องทำความฝันที่คิดอยู่ที่วางแผน
อยู่ให้เป็นความจริงนะอย่าท้อที่เขา
ค่ะคุยกันเรื่อยๆเกือบทุกวันจนกระทั่ง

เปิ้ลเข้มแข็งมากนะฮะ อันนี้ จริง

แล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างก็ต้องมาพี่เปิ้ลอะ

เปิ้ลก็ค่อยๆทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง
จนคือจริงๆมันต้องเข้มแข็งตั้งแต่เวลาคนถามแล้วล่ะ ว่าพี่ตัวเป็นยังไงบ้างพี่ตัวเป็นยังไงเออเราต้องพี่ตัวไม่อยาก อืม
ให้ใครต้องมาวิตกกัง

เขาบอกมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ปัญหากันเอง
แล้วก็ทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว
เราก็ต้องเราก็ต้องบางทีเราก็ต้องเก็บเอาไว้
แม้กระทั่งญาติพี่น้องบางคนเราก็ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเบอร์ คือในระหว่างที่รักษาตัวพี่พี่ตัวพี่ตัวเองก็คือใจสู้กับโรคใช่ไหมคะ

ใจสู้ค่ะพี่ก็สู้สู้สู้ตลอดเลย
หมอคือ เห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่หมอบอกแล้วล่ะ
เขาก็บอกว่าเขาสู้หมอบอกว่าต้องฉีดหกเข็ม
ต้องวอร์มร่างกายให้ดีนะเขาเขาสู้มาตลอด
ก็ทำตามที่หมอบอกออกกำลังกายทีละนิดทีละนิดค่อยๆฝึกเดินเอ่อ
เอ่อเขาเรียกอะไรคะกายภาพบำบัดมี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำดีอืมอืม
หมอบอกได้แต่อย่าหักโหมนะ
เขาก็ออกกองเขาก็ไปทำงานที่เขาอยากทำงาน
เขาจะห่วงเรื่องงานมากเป็นหลักอะค่ะบางทีเขามี

จะยังไง ดำเนินการยังไงต่อพี่เปิ้ล ใช่ใช่ อ๋อ

จะมีเอ่อผู้กำกับมาช่วยค่ะ
อย่างตอนนี้น้ำหนดน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง

หนูก็เรียนจบแล้ว แล้วก็มา
อยู่ในช่วงที่ที่โควิดพอดีก็

เลื่อนทำอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วอะ
เอ่อตอนแรกน้องหนุ่มจะต้องทำ thesis เป็นละคร
เวทีหนึ่งเรื่องพ่อก็ช่วยเขียนช่วย
แต่พอตอนหลังเนี่ยพอมีโควิดก็เปลี่ยน
วิธีการวิธีการเรียนการสอนก็
ก็ก็ทำตามของเขาไปแล้วเขาเขา

ส่วนน้องหนังเนี่ยกลับมาจากเกาหลีพอ
มีช่วง กุมภา

ได้ดูแลคุณพ่อ ตอนนี้น้องๆอยากมาสานต่อ
งานคุณพ่อยังไงบ้างไหมคะ จริงๆพูดตาม

พี่ตัวจะจะไป กระทันหัน ไม่ได้คิด อืมอืม
ไม่ได้คิด

ปีนี้ตอนไหน แล้วก็ อืม
พี่ตัวหายดีจะไปทะเล

เพราะหนุนเรียนจบแล้วเออหนุนจะไป
วยอะไรพ่อก็ยังไม่ได้คิด
มันกระทันหัน
หลังจากนี้จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวคนใหม่ ยังไงบ้างคะ จริงๆแล้ว

ของการทำงานหนัก แล้วก็
พร้อมที่จะลุยงาน สภาวะ
จิตใจอาจจะมีบ้าง ที่ มันก็
ก็มีบ้างที่แบบเออบางทีเราก็รู้สึก
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันจริงเหรอ
มันมีบ้าง แต่ก็ คือคุณหมอก็ ถือว่าเร็วเกินไปไหมคะ
เคยพูดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่ายาตัวแรก
ที่ฉีดไปหกเข็มอะโต้ตอบ
ได้ดีเขาก็จะเปลี่ยน พอพอ

จะคุมเรื่องกระดูก

ก็เลยทำให้รู้สึกว่า มัน มันก็

มีหลายบุคลิกนะคะเป็นคนทำงานเป็นคนจริงจัง
และบางเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆเขาก็ไม่ค่อย เพราะเขาก็บอกว่า
ก็เป็นสไตล์เขาอะว่าเฮ้ยส่วนตัวคือส่วนตัว
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องปิดแต่เขาคิดว่าบางเรื่องมันส่วนตัว
และทุกคนก็มีภาวะความเครียดที่แตกต่างกันไปอยู่แล้ว
ทำไมเราต้องเอาเรื่องเราไปให้คนอื่นอีก เขาจะเป็นคนอย่างเงี้ย ก็เขาเป็น
แม้เขาจะเป็นคนเข้มๆเป็นคนที่แบบจริงจังบางเรื่อง
มันก็ดี มันก็ดีในบ

ก็คือทำอะไรก็ทำจริงจังแล้วก็ทำเพื่อผู้อื่น
โดยไม่ได้คิดถึงตัวเองสักเท่าไหร่
แล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง
อย่างที่เปิ้ลพูดนั่นแหละทุกคนก็พูดไปอย่างนั้น
แล้วแล้วรักครอบครัวดูแลลูกเมีย
ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนฝูง
ทุกคนเป็นเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็คือความภูมิใจที่สุด
ของของการเป็นพี่ชายนะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้

มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ เป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายนะ
มันมาเมื่อไหร่มันไม่มีใครรู้นะเอาก็ทุกคนช็อกถูกแล้วเราก็ช็อก
แต่ว่า ช็อก ช็อกแป๊บเดียวก็พอไม่ต้องไปช็อกเยอะก็
เราก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะสิ่งนี้มันอาจจะเกิดกับใครก็ได้
แม้กระทั่งตัวเราเองก็มันจะเป็นประโยชน์
ก็คือจะได้เกิดประโยชน์จากจากที่ตัวแสดงทำให้เห็นว่าว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้
มันไม่มีใครคาดคิดนะ
ก็เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาทุกขณะ ทุกวันทุกเวลาด้วยความไม่ประมาท
ถ้าถ้าอย่างนี้ก็เนี่ยฝากแฟนๆของตัว ทุกคนที่รักห่วงใยตัว
ก็จะเกิดเป็นบุญกุศลแล้วก็ส่งให้ตัวได้ ก็ก็ฝากฝากอย่างนี้แล้วกันนะ
อ๋อ จริงๆก็พูดไปเยอะแล้วนะพูดให้ฟังอีกทีก็ได้ว่า
ตัว สบายอยู่แล้วทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้
เพราะว่าขณะเวลาที่คุยกันเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ย
เขาสบายไงเขาสบายก็อย่างที่เราบอกตัวบอกว่าตัว
ตอนนี้เนี่ยนะมันสบายใช่ไหมตัวรู้สบายก็เหมือนนอนหลับนะ
สู้สู้ไป อยากจะพักตอนไหนก็ก็พักนะ
ก็อยากจะนอนตอนไหนก็นอนตัดสินใจเองเจ้าตัวจะรู้ไง
ถ้าเราไปชวนสู้นะตู้สู้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ก็ดีนะแต่ว่าบางทีถ้าเกิดไอ้กูไม่ไหวแล้วทำไงใช่ไหม
เราก็เปิดช่องเปิดช่องให้เขาแล้วเขาก็ตัดสินใจเอง
แล้วก็บอกกับตัวตัดสินใจเองแล้วก็สังเกตนะว่าตอนนี้
มันสบายไหมเหมือนเราเราอยากจะหลับเนี่ยเราเหนื่อยมา
ทั้งวันเราอยากจะหลับ ตอนจะหลับเนี่ยรู้สึกเออ
หัวถึงหมอนนอนถึงเตียงเนี่ยนะเราจะรู้สึกเออสบายไหม
ตัวสบายใช่ไหมตอนนี้นอนสบายนะเออสบายอยู่กับความสบายนี้ไว้นะตัวนะ
แล้วก็ตอนนี้สบายนะแล้วตอนมันหลังจากหลับไปเนี่ย
มันไปไหนก็ไม่รู้อะมันก็จะสบายแบบนี้แหละ
เราก็บอกกับตัวอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่อยากบอกแล้ว
บอกไปหมดแล้วนี่มาบอกให้ฟังเฉยเป็นอย่างนั้น
เราก็รู้สึกว่าเออเราพูดไปได้ไงก็ไม่รู้นะ
เราก็ไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้ พูดไปเรายังรู้สึกดีเลยว่า
เอ้ยมันน่าจะดีเว้ยเออถ้าเราตอนตายมีใครมาพูดกับเราอย่างนี้บ้าง
ก็น่าจะดีนะแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็พูดกับตัวเองได้